เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่มีรถแท็กซี่นะคะ
เขาต้องหักหลบขอนไม้ที่อยู่กลางถนนแถวแถวแจ้งวัฒนะค่ะ
แล้วก็พุ่งตกลงไปข้างทางที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าแล้วมันก็จะมีเหมือนเหล็กแหลมนี่เห็นไหมคะ
น่ากลัวมากแบบนี้ แท็กซี่ทะเบียนททหารสวรศรีสามหนึ่งสองสองกรุงเทพพุ่งตกลงไป โอ้โห
เพราะหักหลบขอนไม้กลางถนนแถวแจ้งวัฒนะ
คนขับแท็กซี่ชื่อว่านายคนนองพรมวัดค่ะบอกว่าตีสี่ครับ
มีผู้โดยสารด้วยนะเป็นผู้หญิงนั่งมาจากขนส่งหมอชิดจะไปเมืองทอง
ขับถนนแจ้งวัฒนะขาออกเลนกลางผ่านสารปกครองมีขอนไม้ใหญ่อยู่กลางถนน
หลบแล้วตกลงไปแบบนี้โอ้โห จริงจริงค่ะ เหล็กมันเสียบพอดี
คนขับแท็กซี่บอกว่าตั้งสติได้เปิดประตูพาตัวเองลงมาจากรถ
โชคดีที่คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็มีคนอยู่แถวนั้นเป็นทหาร
ก็จะเปลี่ยนเลนขึ้นสะพานพอจะเปลี่ยนเลน
ปุ๊บพอเปลี่ยนปุ๊บก็ไปเจอขอนไม้ยาวประมาณสัก
ใหญ่ก็ประมาณสักเนี่ย ก็ชนเขาเลยชน
ตึมรถมันก็เสียหลัก เสียหลักแล้วมันก็ลงฝั่งตรงที่ไซต์งานเขาก่อสร้างตรงที่เขาทำตอหม้อเป็นหลุมใหญ่ๆแล้วก็มีเหล็ก ที่ขึ้นมาอ่าแล้วมันก็ลงตรงนั้นเลยครับ ก็ประตูมันก็เปิดได้นิดหน่อยก็ค่อยๆเปิดแล้วพอดีมันมีพี่ทหารตรงกรมทหารเขาน่ะสองคนเขามาช่วยดึง ก็เอาผู้โดยสารออกมาก่อน ก็ผมก็ค่อยขึ้น
คนขับแท็กซี่บอกว่าผู้โดยสารเป็นคนเห็นแล้วก็ตะโกนบอกให้ระวังก็หักหลบนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราติดต่อไปที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.

แล้วก็ตรวจสอบให้จะมีการประสานแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ